ข่าวนี้ใครดูก็ใจสลายนะคะถามว่าทำไมเด็กเล็กถึงคลาดสายตาไม่ได้เลย
เพราะมันมีโอกาสเกิดเหตุสลดได้ตลอดเวลาค่ะ
เหตุการณ์นี้ก็เหมือนกันนะคะเด็กผู้หญิงวัยสองขวบค่ะ
น้องพลัดตกบ่อน้ำข้างบ้านลึกตั้งห้าเมตร

สุดท้ายน้องจมอยู่ก้นบ่อเสียชีวิตนะคะ
ตอนที่พ่อแม่เห็นเจ้าหน้าที่อุ้มร่างของน้องขึ้นมาจากน้ำเนี่ย
โอ้โหกรี๊ดแทบขาดใจเลยค่ะ
เดินไปพี่พี่ตั้งสติพี่ตั้งสติพี่ตั้งสติแล้วเดินไป พี่ตั้งสติแล้วเดินไป ปล่อยเลยปล่อยเลย น้องใจเย็น น้องใจเย็น น้องใจเย็นนะ น้องใจเย็น ฮะ
นี่ค่ะทั้งพ่อทั้งแม่คือแบบ คือใจสลายจริงเลยอะนะคะ

ออเกรสนะคะน้องอายุสองขวบค่ะน้องจมน้ำ
บ่ายสามโมงนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอ
บ้านนาจังหวัดนครนายก
คือกู้ภัยตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งมา
มีเด็กจมน้ำเสียชีวิตก็เลยรีบลงพื้นที่มา
เขาบอกว่าน้องน่าจะเดินตาม
เป็ดที่เลี้ยงอะค่ะครับเดินเตาะแตะเตาะแตะตามเป็ดมา
แล้วเป็ดมันลงน้ำน้องก็คงเดินตามลงน้ำ
ตกบ่อน้ำเนี่ยเป็ดกลุ่มเนี้ยค่ะเขาเลี้ยงกันเอาไว้
คือน้องเดินตามมาแล้วเลยตกบ่อน้ำแล้วเสียชีวิตแบบนี้ค่ะ
คือตอนเจ้าหน้าที่ลงไปงมเนี่ยเขาบอกว่างมอยู่ไม่นานนะคะ
ก็เจอสภาพคือน้องเนี่ยจมอยู่ที่ก้นบ่อค่ะ พ่อกับแม่คือ
ไม่รู้จะทำยังไงอะได้แต่เอาแต่พูดว่าไม่จริงไม่จริง
แล้วก็กรีดร้องชื่อน้องออกมานะคะ ได้คุยกับ ทวดของน้องออเกรสนะคะ
บอกว่าตอนบ่ายโมงกว่าเนี่ยออร์เกรสนั่งเล่นอยู่ตรงกรงกระต่ายข้างบ้าน
ส่วนคุณทวดเขาก็ซักผ้าอยู่ พ่อเด็กขึ้นไปแต่งตัว
กำลังจะพาออร์เกรสไปซื้อขนมอะค่ะพอออกมาเอ้าไม่เจอเกรสแล้วอะ
ก็เลยช่วยกันตามหาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอค่ะ
ครับ แล้วพ่อมันก็ขึ้นไปแต่งตัวจะพาไปซื้อขนม อ๋อ
ช่วงประมาณกี่โมงครับ ประมาณบ่ายโมงกว่า เห็นเห็นว่าน้องเขาเดินตามเป็ดไปเหรอครับ?

ก็บอกขุดเอาดินขึ้นมาถมตรงนี้

บอกเจ้าที่เจ้าทางเขาไงมันหาแล้ว

เออเดี๋ยวจะมันอยู่ตรงไหนยังไง
ก็ขอให้มันเจอเดี๋ยวจะซื้อพวงมาลัยให้

ก็พอดีไอ้หลานเนี่ยกับข้างหลังอะ

เจ้าหน้าที่กับแพทย์ก็มีการชนะสูตรเบื้องต้นแล้วไม่เจอร่องรอยการถูกทำร้ายนะคะก็ส่งร่างไปชนะสูตรหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งแล้วค่ะก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบ